หน้าใหม่ที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าดาราศิลปินหน้าใหม่

นางยอมรับตรงเลยบอกว่าขึ้นเขียงให้คุณหมออัพหน้าให้หน่อย
เหตุผลแรกเลยไม่คิดอะไรมากอยากสวยค่ะ
แต่ว่าสวยอย่างเดียวไม่พอมันต้องสวยแล้วก็รวยมากด้วยนะฮะ
บอกคุณหมอว่าเจ็บตัวทั้งทีขอปรับแก้โงเห้งของตัวเองไปพร้อมกันเลย
พอโงเห้งดีเนี่ยทรัพย์จะได้เข้ามาเยอะ

ตาสองชั้นเก็บปีกจมูกเข้าไปอีกนิดนึง
แล้วก็เห็นว่าจะได้สวยกันไม่ให้เงินออก
ว่างั้นเงินเข้าอย่างเดียวเหมือนฟิลแบบหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก

ไม่ได้นะ เขาบอกมีแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกไม่มีรั่วไหลแน่นอน
และที่สำคัญการเก็บปีกจมูกพี่เจเน็ตเขียวบอกว่า
เป็นการถือเคล็ดปิดประตูการยืมทุกกรณีไปด้วยเลย
ไม่รู้ว่าทำเอาสวยหรือว่าทำเพราะว่าเอาใจแฟนเด็กกันแน่เนี่ย
อยากเห็นหน้าใหม่นะคะก็เดี๋ยวถ้าหายเสร็จเมื่อไหร่นะคะ
เดี๋ยวจะไปตามมาให้ดูว่าหน้าใหม่ของพี่เจเน็ตนี่ปั๊วหรือเปล่านะคะ